ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วมีคดีหนึ่ง
ซึ่งสะเทือนใจแล้วก็สังคมจับตามอง
ก็คือคดีฆ่าหันศพแอ๋มนั่นเอง

คำตัดสินเนี่ยทำให้สังคมตั้งคำถามว่า

เป็นที่ผมเรียกว่าฆาตกรรมร่วมสมัย

มีการติดตามเปรี้ยวและแก๊งแจ้เอิญ
ทั้งสามคนก่อเหตุที่จังหวัดขอนแก่น
ตามล่ากันไปจนไปจบที่ท่าขี้เหล็กประเทศพม่า

แต่วันนี้สารตัดสิน

ก็ต้องคำนึงถึงกฎหมาย
เพราะว่าการต่อสู้กันเนี่ยในเรื่องของข้อกฎหมาย

ที่สารขอนแก่นพิพากษา

เป็นจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ลดลงมา ครับ
มีคำถามว่าทำไมไม่โดนประหาร

ท่านผู้ชมจำได้เรื่องเปรี้ยวนะจำได้นะ ค่ะ

สี่คนก็คือทั้งสามเป็นผู้หญิง

คือเบ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ

ทั้งสี่คน ต่อสู้ว่า
เป็นการทำร้ายร่างกาย

อายการอายการฟ้อง
ฟ้องฆ่าโดยไตรตรอง

คุณนิวครับตามมาตรา๒๘
วงเล็บสี่ สองแปดเก้า
วงเล็บสี่คือฆ่าโดยไตรตรอง

วางแผนไว้ไตรตรองไว้ก่อนเลย

สถานเดียว นะฮะจำเลยให้การปฏิเสธนะฮะ อ้างว่าทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ตามมาตรา สองเก้าศูนย์ สามถึงสิบห้า ปีโทษ นะวันนี้ศาล จังหวัดขอนแก่น
บรรยายพฤติกรรม นะของจำเลยนะว่าไม่ได้วางแผน ทำไมถึงบอกไม่ได้วางแผน
เป็นการเจอกันโดยบังเอิญเนื่องจากว่าทั้งสี่คนเนี่ยขับรถไปแล้วไปเจอ
เอ้านั่น แอมนี่ทำไมเพราะว่าแอมกับเปรี้ยวเคยเป็นคู่กรณีกัน คู่ กรณีค่ะ อื
ก็พูดง่ายเคย เคยมี ปากเสียงกันมาเป็นการเจอโดยบังเอิญใช่ไหม คือแอม เคย ใช่
เพราะเขาบอกว่าถ้าวันนั้น ถ้าวันนั้นไม่เจอ ถ้าวันนั้นไม่เจอก็แสดงว่าทำไม
ห้าวันนั้นไม่เจอนะอันนี้คือคำพูดของเปรี้ยว
ถ้าวันนั้นไม่เจอก็คงไม่ตาย
ก็แสดงถึงเหตุที่ว่าเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ

คือการทำร้ายเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้วางแผน
เมื่อไม่ได้วางแผนก็คือไม่ได้ไต่ตรอง ค่ะ
ทีนี้การทำร้ายกันในรถเนี่ย โดยปกติเนี่ย ถ้าทำร้ายกันก็แค่บาดเจ็บ
ถ้าพลั้งมือถึงขนาดตาย

จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
แต่เนื่องจากว่ากรณีนี้พิเศษตรงที่
ปิดปากปิดจมูกคือใช้ถุงครอบ
โผล่ขึ้นมาจากหลังรถนะฮะมีการต่อสู้กันนะฮะ
ข้อสำคัญคำพูดของแอ๋ม
ก่อนที่เปรี้ยวจะเอาถุงครอบเนี่ย
อย่าให้รอดไปนะ จะไปแจ้งตำรวจ
อืม

ทำให้เปรี้ยวเองก็กลัวล่ะ

อันนี้บรรยายตามพฤติกรรมนะครับ
ก็เกิดความรู้สึกว่า

ถ้าปล่อยไปนี่เราเราเนี่ยตายแน่เลยค่ะ

มันก็กลายเป็นเจตนา

เพราะว่าโอ้โหคุณปิดขนาดปิดปากปิดจมูกเขา
ทีนี้เมื่อเป็นเจตนาฆ่าเนี่ย
โทษถ้าเป็นไต่ตรอง

แต่ถ้าเจตนาฆ่าเนี่ยมันก็ตลอดชีวิต

ลักษณะของการที่จำเลยทั้งสี่คนต่อสู้

การกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้

ดังนั้นก็เข้าข่ายว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนา

ถ้าตบตีกันเฉยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้ทำไมถึงไม่ประหารเดี๋ยวผมต้องมาบรรยายต่อเบรกถัดไปครับ
ช่วงหน้าติดตามกันสักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ทีนี้ทำไมถึงไม่โดนโทษประหาร

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจำเลยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากึ่งลับกึ่งสู้
กึ่งรับกึ่งสู้คือไม่ได้สู้ขาดว่าไม่ได้ทำ
ถ้าสู้โดยว่าไม่ได้ทำเนี่ย ผมว่ามีโอกาสโดนประหาร
แต่เนื่องจากว่ากึ่งรับกึ่งสู้ก็คือโดนจับมาก็รับว่า ทำจริง
แต่เป็นการทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้เจตนาฆ่าเลย
ไม่ได้เจตนาฆ่าเพราะว่าตอนไปรับมาเนี่ยไม่ได้วางแผน
แต่อายการฟ้องว่าเจตนาและไตรตรอง
ก็พูดง่ายว่าสารลงครึ่งหนึ่ง
ถามว่าเจตนาไหมเจตนาเพราะว่าเอาถุงไปปิด
ส่วนไอ้ที่ไตรตรองไหมก็คงจะไม่ได้ไตรตรองเพราะว่าเจอกันโดยบังเอิญ

ตรตองหมายความว่านั่งร่วมวางแผน
เฮ้ยไปฆ่านะเอาปืนไปนะไปยิงนะฆ่าเลย
ถ้าอย่างนี้คือการวางแผนแต่เนื่องจากว่าจำเลยเนี่ย
สู้ว่าไม่ได้วางแผนนะฮะ ตรงนี้ก็คือ ได้โอกาส
สารก็เลยลดโทษซึ่งจริงเนี่ย
ถ้าถามว่ามสองแปดแปดเนี่ยสารอาจจะไปลงตั้งแต่
กฎหมายลงได้สิบห้าถึงยี่สิบปีถึงตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต
ฆ่าโดยเจตนานะ สูงสุดคือประหารชีวิต
ให้การเป็นประโยชน์นะสารท่านลดให้

คือให้การเป็นประโยชน์เพราะว่ารับไงรับว่าทำ
แต่เจตนาธรรมเนี่ยแค่ทำร้ายไม่ได้ถึงขนาดฆ่า
ก็ถือว่าทำให้คดีนั้นคืบต่อไปก็ถือว่าลดให้
ทีนี้ถ้าเกิดคนบางคนบอกไม่ได้ทำ อ่าไม่ได้ทำเลย ปฏิเสธหัวแข็ง
ไม่เกี่ยวข้องเลยอันนี้โดนหนัก นะฮะคือความปรานีของศาลเนี่ย
ต้องดูเจตนาของจำเลยว่าเจตนาจำเลยเนี่ยสู้หัวชนฝา
ไม่ยอมรับพูดง่ายเหมือนเป็นผู้ร้ายปากแข็งแหละ
แต่อันนี้เนี่ยเปรี้ยวแล้วทั้งหมดเนี่ย
กึ่งรับกึ่งสู้สารตัดสินออกมาว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนาจริง
ปีสี่เดือนลดมาจากตลอดฮะ
ลดไปหนึ่งในสามก็เหลือสามสามปีสี่
ทีนี้ฝังและซ่อนเล้นไอ้ขั้นตอนนี้แหละครับ
ที่คนก็บอกโอ้โหมันถึงขนาดว่าหั่นศพเลยนะ
โหดร้ายมาก ไอ้ขั้นตอนนี้มันมาขั้นตอนที่สอง
ก็คือ คือฆ่าก่อน สารลงว่าฆ่าโดยเจตนาก่อน
ไอ้หั่นศพเนี่ยมาภายหลัง อ่า คือตายแล้ว
แล้วแล้วไปปิดบังซ่อนเล้นอำพลางศพ
ไปซื้อถุงมาแต่ถ้ากลับกันไปซื้อถุงก่อน
อันนี้ไตรตรองเห็นไหมฮะนิดเดียวเองนะนิดเดียวเอง
ถ้าเกิดไปซื้อถุงก่อนไปซื้อเลื่อยมาก่อนไปซื้อมีดมาก่อน
อย่างนี้ถือว่าไตรตรอง ไตรตรองแน่นอนวางแผนแน่นอน เขาวางแผนพวกมีการเตรียม
แต่เนื่องจากไอ้ถุงดำกับไอ้เนี่ยไปซื้อภายหลังจากที่
ตายแล้ว อืม ตายแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดเรื่องนี้มาถ้าวันนั้นน่ะ

พลั้งมือไปนะฮะแล้วทำไง
ไปแจ้งตำรวจไหมคะ ไปโรงพยาบาลนะแล้วรอตำรวจ
บอกว่าเนี่ยทำร้ายร่างกายกันยอมรับว่าทำร้ายแล้วพลั้งมือไปแล้วเนี่ย
เสียชีวิตไอ้อย่างนี้จะเบาหน่อยเป็นการ
สารอาจจะมองว่าเป็นการไม่เจตนา
คือพูดง่ายว่าไม่ได้เจตนาฆ่าแต่เจตนาทำร้าย
จนถึงแก่ชีวิต ซึ่งโทษเนี้ยซึ่งเปรี้ยวให้การบอกว่า
คุณนิวรู้ไหมว่ามันต่างกัน สามถึงสิบห้าปี เท่าไหร่คะ
ประหารชีวิตกับโทษตลอดชีวิตเห็นไหมคือกิ๊กเดียวเลย
ขั้นเดียวเลยนะฮะหรือถ้าเกิดไปวางแผน
ไต่ตองยังไงก็ซื้อถุงมาก่อนเอาอย่างนี้ไต่ตองแน่นอนเลย
ค่ะตอนนั้นเปรี้ยวบอกวินาทีนั้นคิดอะไรไม่ออกคิดว่าจะต้องอำพรัง
ศพมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ก็คำพูดนี้แหละครับคำพูดที่บอกว่า
ถ้าวันนั้นไม่เจอเนี่ยก็คงไม่ตาย
คำพูดนี้เปรี้ยวพูดเลยนะวันที่ตำรวจจับ
ทีนี้ปรากฏว่าทั้งสามคนเนี่ยทั้งสี่คนต่อสู้นะฮะ
ก็จะมีคนก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับวิธีการแบบนี้คือ
กึ่งรับกึ่งสู้กึ่งรับกึ่งสู้ทำจริงแต่ว่าไม่ได้เจตนา
ใช่เขาก็เจอหลายข้อหาข้อหาแรกค่าเจตนาก็ได้ลดลงไป
ฝังซ่อนเร้นเนี่ยค่ะคุณชุวิต ฝังซ่อนเร้นสองเดือนครับจากสี่เดือน
รับก็เหลือสองเดือนลักทรัพย์อีกปีหนึ่งทั้งเปรี้ยวทั้งเอิญนะ
โดนสามสิบสี่ปีหกเดือน
ปีหกเดือนนะฮะไม่ได้โทษประหารส่วนแจ้เนี่ย
เนื่องจากว่ามียาเสพติดก็โดนคดียาไปอีกสามเดือนนะฮะ
แล้วโดนฝังซ่อนเล้นไปอีกสองเดือนรวมแล้วเป็นสามสิบสามเก้า สามสิบสาม ค่ะ
ปีเก้าเดือนเห็นตัวเลขแล้ว
ตกใจนะ แต่ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ทั้งชีวิตแล้วค่ะ
ก็ประมาณนะถ้าผมคำนวณเอาตามที่
ผมเคยอยู่ในเรือนจำมาก่อนอันนี้ก็ประมาณโดนไปหนึ่งในสาม
หนึ่งในสามก็จริงก็คงจะมีประมาณสักสิบปี
ความว่าถ้าติดจริงแล้วก็อาจจะเหลือแค่ประมาณสิบปีจากสามสิบสามเนี่ยเหรอคะ
ทีนี้วสินผู้ชายนะที่ตอนแรกไปโดนจับก่อนเลย
พระศิลป์เนี่ยนะฮะถามว่าโดนสา
สิบสามปีสี่ไหมไม่โดนนะฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นตัวสนับสนุน
เหตุที่เป็นตัวสนับสนุนเพราะว่าพวกนี้คือถือว่าเป็นตัวการ ค่ะ
ตัวสนับสนุนยังไงก็คือนั่งอยู่ในรถด้วย
ยังไม่มีพฤติกรรมว่าไปร่วมกันทำร่วมกันฆ่า
แต่อยู่ด้วยขับรถ
ในกฎหมายจึงเห็นว่าวสินเป็นผู้สนับสนุน
ทีนี้ผู้สนับสนุนเนี่ยตัวการโดนเท่าไหร่
ตัวสนับสนุนก็ลดไปหนึ่งในสาม
อีกคนนึงที่เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปขาย
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อันนี้ก็รอดไปอยู่แล้วนะ
แต่โดนรับของโจรลงหนึ่งปี
ก็คือรับของโจรสองปีลดเหลือหนึ่งปี
ไม่รอลงอาญา ไม่รอลงอาญาไม่รอลงอาญาหมายความว่าก็เข้าเลย
แต่เคยติดมาก่อนเคยติดตอนประกันตัวไม่ได้สองเดือนสามเดือน
เขาก็นับโทษรวมให้ติดที่โรงพักเขาก็นับให้นะครับ

กรณีนี้จึงเห็นว่าผมว่าเป็นการตัดสินที่ละเอียด
เนื่องจากสังคมให้ความสนใจและเป็นคดีที่แหมดูแล้วมันโหดร้าย
แต่การฆ่าต้องเข้าใจว่าฆ่าฆ่าเสร็จแล้วค่อยมาหั่นศพ
แต่ถ้าเตรียมแผนไว้ก่อนเนี่ยถ้าเตรียมถุงเตรียมมีดเตรียมอะไร
เออมันไม่ได้เตรียมหลังจากตายแล้วไปเตรียม
อันนี้ก็เลยเข้าว่าฆ่าโดยเจตนา ไม่มีข้อหา ค่ะ

คดีนี้นะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตามหลักกฎหมาย
มันถึงออกมาอาจจะขัดใจกันหน่อยเนี่ยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเรื่องของกฎหมายว่ากันไป
เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้า

กลับมาเบรกนี้พูดคุยเรื่องของการเมือง
ก็น่าจะร้อนแรงไม่แพ้กับเรื่องเปรี้ยวนะคะ
คือเรื่องการเมืองผมให้คำพูดว่าฝนยังไม่ตก

คนก็ไปพูดว่านายกตู่ไปลงบุรีรำ

คือไปแบบหาพักพวกไว้ก่อนหรือเปล่า

เขาบอกว่านักการเมืองเนี่ยเขาจะรู้เรื่อง

ในขณะเดียวกัน รองนายกพลเอกประวิทธิ์
หรือแม้กระทั่งตัวท่านนายก
ก็ไม่เคยบอกว่าจะไปลงเลือกตั้ง
เล่นการเมืองแต่ว่าการเดินสายเนี่ย
มันเป็นการคอลโลมอสัญจร
ซึ่งไม่ใช่ว่าบุรีรำที่แรก

ไปมาหลายที่ไม่ว่าจะเป็นที่

มีทั้งที่เคยที่ไปที่ปี๕๗ก็ไปประจวบ

ประจวบไปเชียงใหม่ไปโคราชอายุทยาสุพรรณ
ปัตตานีสงขลาพิศนุโลกจันทบุรี

ทีนี้ทำไมที่สนใจคือบุรีรำ
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะจังหวัดบุรีรำ

เขามีคำว่านครชัยบุรินทร์

นครราชศรีมาสุรินบุรีรำ
ชัยภูมินะฮะสี่จังหวัดนะฮะ
บุรีรำนะฮะแล้วก็สุรินทร์

มันกลายเป็นจังหวัดที่อีสานล่าง
ซึ่งมีงบประมาณเขาบอกว่าเป็นหมื่นล้าน
ทีนี้งบประมาณเนี่ยในสมัยหนึ่งก็คงเคยได้ยิน
มีคนที่เคยเป็นอดีตนายกก็บอกว่า
ใครไม่เลือกผมผมก็ไม่เอางบไปลง

ทีนี้มาสนใจว่าทำไมจะต้องเป็นบุรีรำ

คนก็เคยคิดแหละครับเพราะว่าคุณเนวินเนี่ย
เป็นนักการเมืองที่กล้าได้กล้าเสีย
ในสมัยหนึ่งอยู่กับบรรหาร
แล้วก็มาย้ายมาอยู่กับทักษิณนะฮะ

คือพูดง่ายว่าใครเป็นนายก

ผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังว่าเขาวิ่งแข่งกัน
คุณเนวินแกไปยืนรออยู่ที่เส้นชัยแล้ว
คือแกอ่านใจคนออกแกอ่านใจ

เมื่อคนอ่านใจออกรู้ว่าเจ้านายรู้ใจไปหมด

เพราะฉะนั้นเมื่อทำงานแล้วก็จะชอบ
สมัยทักษิณก็ชอบ

ก็ยังใช้บริการคุณเนวิน จนคุณเนวินได้รับการตอบแทนทางการเมืองเป็นรัฐมนตรี
ตำแหน่งใหญ่คือคมนาคมกับมหาทัยขอโทษนะครับ
มันต้องมีจำนวนสอสอมาต่อรอง
แต่คุณเนวินได้ วันนั้น คุณเนวินเหมือนกับ
สูตรทางการเมืองสูตรคำนวณทางการเมืองมันก้ำกึ่ง

เพราะฉะนั้นวันนี้ที่นายกสัญจรไปทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเนี่ย อืม
บุรีรำที่ไปเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรนอกเหนือจากไปสัญจรด้วยไหม

พักประชาธิปัตย์แกก็เป็นห่วง

มาว่าผมว่าไปเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ยหมู่บ้านละสามสี่สิบคนเนี่ย
พูดอย่างนี้มันดูถูกคนบุรีรำนะคือ

คือพอนายกไปคนก็อยากจะไปเจอนายก

ขี่ตามแล้วขี่บิ๊กไบท์ด้วย แล้วถามว่าสมัยก่อนทักษิณเขาขี่อะไร ขี่ช้างไงจะไม่ได้เหรอคุณเนวิน ค่ะ ไม่ได้แล้ว

เราจะพูดว่านักการเมืองทุกจังหวัดเขาก็เป็นเจ้าบ้าน
ไปบุรีรำก็ต้องไปหาคุณเนวิน
ที่สำคัญคือบุรีรำเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นเมืองสปอร์ตซิตี้
จะเป็นเมืองที่เป็นกีฬาคือไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดที่ไฮไลท์เลย
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณจะทำอะไรกีฬาเนี่ยคือตัวที่ดึงดูดคน

มีรถแข่งมีสนามแข่งมีสนามฟุตบอล
หรือจะจัดอะไรก็คือจัดในกีฬานี่แหละได้
ไปเนี่ยเป็นอะไรเป็นมหาวิทยาลัยกีฬา

ซึ่งบุรีรำเนี่ยพยายามจะทำผมว่าก็เดินมาถูกทิศทางแล้วล่ะครับ
ดังนั้นนายกตู่ไปลงเนี่ยก็อย่าไปคลางแคลงใจนะฮะ
มันเป็นสถานีสะแก้วเห็นไหมพอไปสะแก้วคุณก็เจออีกอะคุณก็ต้องเจอคุณ
สนอเทียนทองเพราะคุณสนอเทียนทองเนี่ยเป็นมืออะไรเขาเรียกมือปั้นนายก ตัวท่านเคยบอกปั้นใครมาบ้างบรรหารนะปั้นพลเอกชวลิตปั้น
ทักษิณชินวัฒน์ถูกไหมครับ
เป็นมือปั้นนายกอันนี้ก็หมายความว่าแกพูดนะ
และคุณสนอก็มีชีวิต
ที่โลดแล่นทางการเมืองเนี่ย
ยึดครองจังหวัดสะแก้วมาตั้งแต่ปี

พูดง่ายว่าสองคนยืนเทียบกันยังไม่รู้ใครสูงกว่าใคร

คุณสนอถ้าสถานีถัดไปเนี่ย
นายกตู่เนี่ยไปลงสะแก้วเนี่ยคุณคิดว่าจะมีคนว่าอีกไหม?
ไอ้นี่สงสัยจะไปเพราะว่าลูกชายแก
ลูกชายปาหน่อก็ยืนยันแล้วแกจะอยู่เพื่อไทยแต่
อย่างที่บอกแหละฝนยังไม่ตก

คุณผู้ชมค่ะเราคงต้องติดตามเรื่องของ
แล้วมีอะไรจะมาตีแสกหน้ากันต้องติดตาม
วันนี้หมดเวลานะคะลากันก่อนสวัสดีค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า เวลาใหม่ห้าโมงเย็นเจอเร็วขึ้น
จันทร์ถึงศุกร์แฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็น
เหมือนเดิมเริ่มวันจันทร์หน้าห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ